เข้าไปดูในโรงเรียนกันหน่อยที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ผู้ปกครองของนักเรียนหญิงชั้นป หก เข้าแจ้งความเอาผิดนะคะ
คุณครูท่านหนึ่งที่เอาภาพลูกสาวของเธอ
ที่นั่งคุยกับเพื่อนนั่งเล่นกับเพื่อนไปโพสต์เฟซบุ๊ก
จนทำให้เกิดความเสียหายค่ะ

เนี่ยค่ะนางสาวนุจรินค่ะพร้อมสามีแล้วก็ลูกสาว
นักเรียนชั้นปหกนะคะเอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสพศรีชมพู
เพราะว่าเธอบอกว่าครูผู้หญิงคนหนึ่งเอาภาพลูกสาว
ไปโพสต์ในโลกโซเชียลเป็นภาพลูกสาว
ขณะนั่งคุยกับเพื่อนผู้ชายในโรงเรียน
แล้วก็มีคนแคปภาพส่งข้อความมาให้ดู

เพราะเชื่อว่าลูกสาวไม่ทำเรื่องเสื่อมเสียให้กับโรงเรียน
แล้วไม่คิดว่าครูจะโพสต์ประจานนักเรียน
นี่นี่นะคะอันนี้คือที่ครูโพสต์นะคะ
เธอก็เลยโทรศัพท์ติดต่อไปที่โรงเรียน
คือสำคัญมันมีข้อความแล้วก็มีรูปของลูกสาวเธอนะคะ
ไปพูดคุยนะคะเธอไปพูดคุยกับรักษาการผู้มนุยการโรงเรียน
แล้วทราบว่าผู้บริหารก็มีการประชุมเรื่องนี้อยู่ด้วยนะคะ
แล้วโทรไปหาครูผู้หญิงนะคะ
ครูก็บอกว่าขอโทษที่ใจร้อนมือไว
โพสต์ไปไม่คิดว่าใครจะเสียหาย
แล้วก็ตอบไปบอกว่าครอบครัวเธอนั่นแหละเสียหาย
ลูกสาวที่อยู่ในรูปอับอายเพื่อนนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เธอถามกับลูกสาวแล้วนะคะ

ช่วงนี้เรียนออนไลน์บางวันก็ไปโรงเรียนกับเพื่อน

ลูกสาวยืนยันบอกในภาพนั้นคือภาพเธอภาพตัวเองนะคะ

ก็เลยต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณครูรายนี้
และจะไปร้องเรียนเอาผิดทางวินัยด้วยค่ะ
ครูที่โพสต์เนี่ยนะคะบอกว่าวันเกิดเหตุเธอมาเข้าเวร
แล้วเห็นนักเรียนหลายคนแล้วก็มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม

เพื่อที่จะเตือนให้นักเรียนระวังตัวเอง

ไม่ได้เจาะจงและเจตนาว่าใครเป็นการส่วนตัว
ส่วนภาพที่ถ่ายไปตรงกับนักเรียนหญิงชั้นป หก

และไม่ได้มีเจตนาจะว่านักเรียนคนนั้น
ที่ผ่านมาก็เคยขอโทษครอบครัวนักเรียน
แล้วก็พูดคุยกันไปแล้วแต่พ่อแม่เด็กไม่ยอม
ก็เลยต้องปล่อยไปตามขั้นตอนนะคะ
ทางด้านภูมิกับการสพศรีชมพูเปิดเผย
บอกว่าคดีนี้จะต้องประสานให้สหวิชาชีพ
มาร่วมสอบสวนเพราะว่ามีเยาวชนมาเกี่ยวข้อง
ส่วนข้อหานั้นน่าจะเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ก็ต้องรอผลการสอบสวนคนที่เกี่ยวข้องทุกคนก่อน
แล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหาภายหลังค่ะ